คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน
แล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังเหตุการณ์ที่ฉัดเชิงเซาทุ่มครึ่งเมื่อคืน
คือกู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้วัยรุ่นผู้ชายสองคนเขาทะเลาะกัน
คือขับกระบะกันมาคันหนึ่งก็ไล่ชนจนชนท้ายอีกคันหนึ่ง
คันที่โดนชนก็ต้องหนีไปขอความช่วยเหลือ
เท่านั้นไม่พอลงจากรถแล้วมาทะเลาะกันต่อ

แล้วเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ

กู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางประกงเขาถ่ายเอาไว้ได้
ภาพมันก็อาจจะแบบนี่นะคะ

ทะเบียนเก้ากไก่ชชแปดเจ็ดเก้าเก้ากรุงเทพ
ของนายพานุพงศ์รจนากรอายุยี่สิบสองจนรถ
ถ่ายคลิปจนตกพื้น ดูสิคะ แล้วก็ขับรถหนีไป
มันเกิดอะไรขึ้น พลเมืองดีไปเจอกระบะคันที่ก่อเหตุค่ะ
ไปอยู่ในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลพิมพาอำเภอบางปะกง
ก็แจ้งตัวผู้เสียหายให้ไปดูว่าใช่ไหมครับ
ที่มาไล่ชนแล้วก็ลงจากรถไปทุบกระจกเนี่ย
พอไปถึงผู้เสียหายบอกใช่คันนี้แหละ คันนี้เลยที่มาชนเขาที่ลงจากรถแล้วมาทุบรถเขา คันนี้
คันนี้เลยจอดอยู่เนี่ยก็โทรหาตำรวจนะคะ ครับ
ปรากฏว่าระหว่างโทรคุยกับตำรวจ เอาละเจ้าของรถเดินลงมาจากห้องพัก
มาเลยนะฮะ มากับภรรยาก็เลยมีการคุยกัน
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เอางี้ไปเคลียร์กันที่โรงพักดีกว่าไหมอืม
แต่อีกฝ่ายอ้างว่าเขาเป็นฝ่ายถูกชน
จะไปแจ้งความที่สพบังปะกงนายพานุพงศ์อะขับตามมาแล้วกัน
จริงแล้วนายพานุพงศ์ไปชนเขาก่อนด้วยซ้ำนะ
เขาก็โยนไปอีกฝ่ายหนึ่งแต่ฝ่ายพานุพงศ์บอกว่าเปล่า
คุณนั่นแหละมาชนผม อะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

คุณผู้ชมคืออะไรรู้มั้ยคือตัวคนที่ไปชนในพานุพงศ์บอกว่า
พานุพงศ์นั่นแหละมาชนผมผมอาจจะไปแจ้งความสพบางประกง
ไปไปเคลียร์โรงพักขับรถตามผมมาก็แล้วกัน
ขับหนีหายไปเลยค่ะ แต่อีกฝั่งเขาบอกก็ตำรวจจะมาอยู่แล้ว
ญาติของพานุพงศ์ก็เลยโทรไปที่เบอร์ภรรยาของผู้ก่อเหตุ

เขาบอกว่าไม่สะดวกไปโรงพัก สามีขับรถหนีไปแล้ว
ไม่รู้ไปไหนด้วยแล้วก็ไม่ให้เบอร์สามีด้วย
พี่เอาผัวพี่มาคุยได้ไหม เมื่อคืนเก่งเหลือเกิน งั้น
เพราะผมเคยทำงานนะอยากโดนไล่ออกจากงานไหมล่ะ
อยากโดนไล่ออกจากงานไหม ถ้าเขาบอกว่าเขาผิดอะ
ทำไมไม่มาแจ้งความถ้าผิดจริงจริงถ้าพวกหนูผิดจริงจริงอะ
ทำไมไม่มาแจ้งความ แล้วเมื่อกี้ท้าทำไมไม่ล็อก
ก็ยังไงพี่ติดต่อผัวพี่ได้พี่ก็บอกผัวพี่ให้มาแล้วกันจะรอ ขอเบอร์ผัวพี่ได้ไหม ขอเบอร์หน่อย จ้ะ ขอเบอร์ผัวพี่ได้ไหม ถ้ามาง่ายๆก็จบแล้วคดีมันก็ได้ไม่ต้องเยอะ แล้วค่ะเพราะว่าพี่มาอยู่บ้านพี่สาวแล้ว อะไรพี่เป็นผัวเมียกัน

เมียบอกไม่มีเบอร์ไม่ให้เบอร์สามีนะคะ
ทีนี้เราก็เลยให้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา

นายพานุพงศ์อะนะคะเขาก็ยืนยันว่าคือเขาขับรถออกจากที่ทำงาน

บนถนนบางนาตราช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรีกิโลเมตรที่ สี่สิบ

จู่กระบะดำคู่กรณีขับตามหลังมาเร็วมาก
แล้วก็เปิดไฟสูงใส่บีบแร่ใส่ด้วย
เหมือนกับพยายามจะแทรกกลางระหว่างรถเขากับรถบรรทุกสิบล้อ
แต่รถสิบล้อก็บีบแตร่ใส่เหมือนกัน
กระบะดำก็พยายามเร่งเครื่องหาทางแซงแล้วเบรก
จะให้รถของพานุพงศ์ชนท้าย
แต่พานุพงศ์บอกผมหลบทัน
แล้วเขาก็รีบเร่งเครื่องหนีเลี่ยงไปเลย

ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวกระบะดำไล่ตาม
สุดท้ายตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอย
ปากทางเข้าวัดบางเกลือ
กระบะดำมาอีกคราวนี้พุ่งชนท้ายเลยค่ะ

ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยแถวนั้นดีกว่า
เพื่อหนีเพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่อง
ไปถึงปากทางเข้าวัดบังเกลือ
เว่นผมเพราะว่ารถมันเยอะผมก็เลยชะลอ
เขาก็เลยชนเลยพยายามไล่ต่อ

ใช่ครับผมก็ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
มีอาการมืนเมาแน่นอนครับคนขับคนนั่งข้างถอดเสื้อมาเลยครับ
คนขับหัวฟูฟูมาเลยเขาจะไปแจ้งความว่าผมเป็นคนชนเขา
แล้วพอเขานัดผมไปที่โรงพักพอผมไปรอครึ่งวันก็ไม่มา
ยังหนีอยู่ ไม่รู้ครับตอนนี้ปกปิดข้อมูลทั้งเมียและ เมียเขาด้วย
เพื่อนรุ่นน้องของพานุพงศ์ก็ยืนยันนะคะว่าเขาเป็นคนถ่ายคลิป
ตอนเจอตัวคู่กรณีเมื่อเช้าครับตอนแรกเขาเหมือนจะไปคุยที่โรงพักจริงจริงนะ
คู่กรณีเหมือนกับยอมไปคุยไปคุยไปคุยกับตำรวจที่โรงพัก
แต่กลายเป็นไม่ไปเฉยเลยก็ปล่อยให้พานุพงศ์ยืนรอ
ตอนเกิดเหตุยืนยันว่ารถกระบะสีดำของคู่กรณีเป็นฝ่ายปาดและแซงรถพานุพงศ์ก่อนจริง
รถเพื่อนที่มาด้วยกันเพื่อนรุ่นน้องคนนี้บอกผมก็เกือบโดนเบียดอยู่เหมือนกันนะ
ผมขับอยู่ข้างหลังพี่เขาอยู่เลนซ้ายรถสิบล้ออยู่เลนขวา
เขาจะพยายามจะแทรกกลางแต่รถสิบล้อไม่หลบให้
แล้วพอเขาแทรกไม่ได้แล้วสิบล้อบีบแต่เขาก็ปาดหน้าคันนี้
หน้าคันนี้แล้วก็ปาดหน้าผมผมหักหลบทันเกือบตกข้างทาง
เขาก็ขับไล่จี้ตามไปพี่เขาก็หนี
หนีเขาก็ขับจี้จี้ปาดหน้าหลายคัน
มีเพื่อนผมที่อยู่หน้าวัดบังเกลือก็เกือบโดนชนไปครับผู้หญิง
ทีมข่าวก็เลยไปที่หอพักที่รถกระบะสีดำคู่กรณีไปจอดทิ้งไว้อะนะคะ
ก็ไปคุยกับเจ้าของหอพักเลยเจ้าของหอพักบอกว่าอ๋อคนขับกระบะคันสีดำคันนั้นน่ะ
มาเช่าอยู่กับแฟนเป็นปีแล้วนะพอดูคลิปในโลกโซเชียลที่แชร์กันตกใจมากเลย
เพราะจริงแล้วดูเหมือนเขาเป็นคนเงียบแต่ถ้าดื่มเหล้านี่อีกคนนึงเลยนะ
ชาวบ้านแถวนี้มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่นานมานี้เห็นผู้ชายคนนี้เมา
ขับกระบะไปชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ล้มกระเด็นกลางถนนเลย เขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรไม่อะไรถ้าเขาไม่เมาก็จะไม่พูดเลยเขาจะเดินก่อนนั้นเห็นถือเบ็ดตกปลาตลอดเงียบๆเขาไม่ได้กินอยู่
ที่นี่เขาเขาไปกินข้างนอกผมก็ไม่รู้ เคยมีไหมที่เมาแล้วอารวาสอะไรอย่างนี้ไหม ไม่มีไม่เจอผมไม่เคยเจอ ผมไม่เคยเจอเนี่ยครั้งแรก ทีมข่าวไปเจอความเคลื่อนไหวของคนขับกระบะสีดำรายนี้คุณผู้ชมคะ
ธรรมนองที่ว่าเนี่ยเนี่ยโพสต์ยาวเลยนะคะขออนุญาตสรุปแบบนี้นะคะ
โพสต์เอาไว้ในธรรมนองที่ว่าเขาไม่ได้ผิดนะแต่กระบะสีขาวนั่นแหละมาปาดหน้าเขาก่อน
และกระบะสีขาวนั่นแหละจงใจให้เขาชนท้ายแล้วขับหนีไปหาพวกของตัวเอง
เขาก็เลยลงไปเคาะกระจกเพื่อที่จะคุยแต่อีกฝ่ายมีพวกเยอะพยายามจะทำร้ายเขาด้วย
ก็เลยต้องขับรถหนีออกมายืนยันว่าจะไปโรงพักพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า

ใช่ค่ะบอกว่าเพื่อนที่มาด้วยติดงานก็เลยไม่สะดวกไปเจรจาที่โรงพักวันนี้ขอไปพรุ่งนี้แทน
เมนต์ใต้โพสต์มีการพูดถึงเรื่องของกล้องหน้ารถกระบะสีดำด้วยนะคะ
เจ้าตัวไปตอบว่ามีกล้องแต่ตอนนั้นเมมโมรี่เต็ม
แต่ตำรวจตรวจกล้องจากถนนได้คือคนไปคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าแล้วรถคุณมีกล้องหน้ารถหรือเปล่า
ที่คุณบอกว่ารถอีกคันมาปาดคุณก่อนแล้วก็พยายามจะให้คุณชนท้ายเป็นความจงใจที่อยากจะให้คุณชนท้าย
คุณมีกล้องหน้ารถหลังรถอะไรที่จะเป็นหลักฐานไหมเขาไปตอบว่าเมโมรี่เต็ม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะก็ตรงจุดรับแจ้งเหตุตำบลบางสมัครอะค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือรถกระบะสองคันนี้ขับไล่กันมา คนขับรถกระบะสีดำอะลงมาจากรถไปทุบกระจกรถของรถกระบะสีขาว
เหมือนเขาเมาด้วยนี่คนที่เห็นบอกเหมือนเขาเมาคนที่นั่งมาด้วยก็เหมือนเมาเหมือนกัน
กู้ภัยตรงนั้นพยายามจะเจรจาว่าคุยกันดีคุยกันดีใจเย็นแต่มันไม่เป็นผล
คนขับรถกระบะดำคือขึ้นรถเร่งเครื่องไปเลยนะคะคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่ากระบะดำอะคนขับรถรีบขับออกไปถึงขั้นที่โอ้โหขับเบียดแขนเขาเลย เบียดแขนเขาเลย อืม
เขาตั้งใจว่าจะไปตรวจร่างกายแล้วไปแจ้งความเพิ่มด้วยซ้ำเนี่ยเพราะเขาก็เป็นผู้เสียหายนะเขาเจ็บอะขับรถเบียดแขนเขาอะ
ก็มองว่าจริงแล้วอะเจรจาให้มันจบดีกว่าอย่าไปโพสต์เฟซบุ๊กอะไรประจานกันไปมาเลยก็มาคุยกันให้จบว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
คนหัวฟูคนขับ เราไปตบ ตอนตอนที่ทุบรถพูดอะไรไหม ทำไมมึงขับรถอย่างนี้ บอกตรงเลยว่าเมา
หลังจากทุบกระจกรถเสร็จแล้วพวกพี่ทำยังไงคะ คือผมก็เดินเข้าไปดูถามว่ามึงเมากันไหมเนี่ย ไม่พูดแต่คนถอดเสื้อเดินขึ้นรถ
ผมก็เลยเดินอ้อมไปหาอีกคนนึงซึ่งอีกคนนึงไม่ยอมพูดอะไรเลยแต่
รู้สึกจะจะเบิ้ลเครื่องมั้งจังหวะผมอยู่หน้ารถพอดีเลย
แล้วขับออกอย่างแรงเลยซึ่งไปเฉียวชนกับผมแล้วผมหมุนตัวพอดี

ต้องแจ้งครับแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ

ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่ผิดคุณจะหนีทำไม
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา บอกว่ารถกระบะสีดำคันที่เป็นคู่กรณีอะค่ะ
ไปจอดอยู่ด้านหลังของหอพักนี่จอดอยู่แบบนี้
คือทีมข่าวของเราก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่ไหม

รถคันในคลิปที่เป็นรถคู่กรณีมันใช่ไหมแต่ทะเบียนนี่ไง
เอ๊ะก็เลยไปถามคนแถวนั้นว่าใช่ไหม
ใช่รถที่อยู่ในคลิปที่เป็นข่าวไหมคนแถวนั้นบอกใช่ใช่แต่จาก
แต่ก่อนจอดหน้าหอพักไง

แล้วก็กล้องหน้ารถอะไรก็เหมือนกับไม่มีนะคะ

หมายเรียกคนขับรถกระบะสีดำคันนี้ให้มารับทราบข้อกล่าวหา
เพราะว่ารู้ตัวคนขับแล้วนะคะครับ
ก็ถ้าคุณยืนยันว่าไม่ผิดจริงคุณก็ไปพบตำรวจ
ใช่ค่ะไปเจรจาไปคุยให้ตำรวจเป็นคนกลางอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยอะ

ตรวจแอลกอฮอลมันจะยังรู้ผลหรือเปล่า
น่ะสิคะมันหลายวันแล้วนะ
ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่มาเตือนภัยกันนะครับ
โลกยุคนี้เนี่ยต้องระวังจริงนะฮะ